แต่บางคนมีเมียมากก็กลายเป็นว่ามากไปเลย
อย่างคนคนนี้กำนันชื่อดังครับ
โอ้โหเขาบอกว่ามีเมียมาก

มีเมียมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคน
ไม่เชื่อไปลองคุยกับคนนี้ดูเอา

เป็นหรือว่ากำนันเสิร์ชอายุห้าสิบแปดปี

หุ้นส่วนจำกัดกุศลส่งวัสดุก่อสร้าง

พูดกันแบบเปิดอกแมนแฟร์
กับนักข่าวในจังหวัดบ้านเกิดของเขา
พูดคุยกันมาแล้วก็เล่าถึงเรื่องราว

แล้วก็เล่ามาว่าตั้งแต่อายุสิบเจ็ดจนถึงปัจจุบันห้าสิบแปดปีเนี่ยนะ
เคยแต่งงานมีภรรยามาแล้ว๑๒๐คนครับ
คือแต่งงานแล้วด้วยใช่ไหมมีลูกด้วยไหม
มีสิครับลูกอีกยี่สิบแปดคน

โอ้โหตอนนี้เป็นที่ฮือฮาไปทั้งประเทศแล้วครับคุณพี่ครับ
กำนันเสิร์ชตอนนี้ดังมากบอกเลย
โอ้โหแล้วข่าวที่แพร่ออกไปเนี่ยโอ้โหกำนันเสิร์ชแกก็ไม่ค่อยสบายใจ
เพราะว่าหลายคนนะครับเขาก็โอเคเคยอยู่กินกันมาแต่บางคนเขาก็เลิกลากันไปแล้ว
แล้วปัจจุบันกำนันเสิร์ชยืนยันว่ามีเมียคนเดียวนะ
ปัจจุบันคนเดียวแล้วไม่อยากให้มีข่าวนี้ไป
เดี๋ยวมีเรื่องมีเรื่องเดี๋ยวมันเกิดมันหลายประเด็น หลายแบบ เอาไปลองฟังเสียงดูก่อนดีกว่า เออใช่ ๆๆวันนี้เราไม่อยากจะ ให้เป็นกระแสอีกต่อไปอยากจะให้ยุตินะบางคนเขามีครอบครัวใหม่แล้วไม่อยากให้เข้ามากระทบกระเทือนเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับก็ขอฝากเอาไว้ แต่ให้
เป็นตำนานก็แล้วกันนะฮะ หลายคนก็มีแบบผมแต่เขาก็ไม่กล้าเปิด ลองคิดที่ฮะว่าถ้าญาติพี่น้องท่านมีสัก ยี่สิบสามสิบคนแล้วตกงานหมดเลย แล้วมาอยู่กับเราเนี่ย เราหางานให้เขาทำมาทำงานกับเรามีรายได้
ท่านคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เลวหรือเรื่องที่ดี
หลังจากเราจากงานเลี้ยงวันที่เก้ากันยานะครับ
ผมก็ได้นั่งคุยกับนักข่าวบ้างเขาก็เลยคุยเรื่อง ภรรยามาในงานนี้กี่คน
ผมก็บอกว่ามาอยู่ประมาณสักยี่สิบคนได้
แล้วจริงมันเป็นยังไงเขาก็เลยผมก็เลยเล่าไป
เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตเคยได้แต่งงาน
แต่งงานมาคือไปได้ใครเนี่ยผมจะแต่งเพื่อไม่ให้มีปัญหา

แล้วยืนยันเลยนะครับภรรยาทุกคนที่เคยอยู่กินกับกำนันเสิร์ชเนี่ย
ดูแลเป็นอย่างดีไม่เคยขาดตกบกพร่อง

บอกเลยนะเวลาพูดคุยกันเนี่ยนะ
ภรรยานี่ก็เชื่อฟังคำสั่งของกำนันเสิร์ชเป็นอย่างดี
เคยทะเลาะกันนะโอ้โหทะเลาะกัน

พาไปอีกทีนึงโอ้โหกำนันเสิร์ชชี้เลย

อ๋อเขาบอกบอกให้ตบตบอีกทีก็ตบ

เป็นไงล่ะเนี่ยพูดพูดอะไรก็เป็นคำสั่งแบบ

คุณ คุณจะลองมีภรรยาแบบนี้ไหม
ตัวอย่างนะคุณชนะนะ แซวกำนันเล่น